ได้ว่าอาทิตย์ก่อนเคยเล่าไปที่บางแสน ที่แบบ ใช่แพลงก์ตอนบูมเขียวเหมือนชาเขียวใสๆ คราวนี้ทะเลชลบุรีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมพาไปที่เกาะล้านกันหน่อยละกันค่ะว่าอุ๊ยพาไปดูนักท่องเที่ยวที่ไปที่เกาะล้านเขาไปเจอน้ำทะเลสีเขียวแบบนี้ค่ะแพลงก์ตอนบลูม อาครับ
ครับเริ่มดูนะครับน้ำเขียวมาแล้วครับ
ดูพื้นน้ำนะครับ เริ่มเขียวแล้ว อีกไม่นานก็จะเขียวปีหลี
เขียวปีหลี ยังไงพี่เบิร์ตเขียวปีหลี ใช่ เออ มันเขียวมากเขียวมากที่สุด
นี่ค่ะได้เห็นแบบนี้สภาพน้ำทะเลนะตรงนี้คือหาดตะแหวนที่เกาะล้านบางละมุงชลบุรีค่ะ
ถ่ายคลิปนี้มาตอนเย็นเมื่อวานนะก็จะเห็นเลยว่าน้ำทะเลมีสีเขียว เขียวแบบนี้เนี่ยเต็มไปหมด อืม
แล้วอีกหน่อยจะอะไรนะเขียวปีหลีใช่ไหม นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังไปเล่นน้ำ
เล่นเจสสกีกันปกตินะหาดตาแหวนตรงนี้เป็นจุดขึ้นลงเรือ
ของนักท่องเที่ยวประจำเกาะล้านเลยแล้วบริเวณนี้ค่ะ
จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำมากที่สุดเพราะอะไรห้องพักก็เยอะร้านอาหารก็เยอะ
ดูสิที่ชายหาดคนเต็มไปหมดค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้ที่เกาะล้านเคยเกิดน้ำทะเลสีเขียวมาแล้วครั้งหนึ่ง
ปลายเดือนกรกฎาแล้วหลังจากนั้นน้ำทะเลสีเขียวก็ไปเกิดที่หาดบางแสน
จำได้ว่าน้ำแข็งเพิ่งเล่าไปช่วงต้นเดือนสิงหา
ทีนี้ปรากฏการณ์ที่มาเกิดขึ้นอีกเมื่อวานนี้ก็มาตรงเกาะล้านตรงนี้อีกเนี่ยแหละค่ะ
งั้นแปลว่าเนี่ยช่วงนี้เกิดมาต่อเนื่องกันเนี่ยสามครั้งแล้วนะคะ
ปรากฏการณ์น้ำทะเลสีเขียวหรือว่าแพลงก์ตอนบูมเนี่ยเป็นเป็นปรากฏการณ์ปกติเลย
จะเกิดขึ้น สองถึงสาม วันในช่วงต้นฤดูฝน เพราะอะไร
น้ำจืดไหลลงทะเลแล้วมันเพิ่มจำนวนของสาหร่ายเซลล์เดียวในทะเลจำนวนมาก
พี่เบิร์ตจำได้ไหมที่คุณผู้ชมเขาเคยคอมเมนต์มาบอกว่ากลิ่น
อ่ะใช่อ๋อกลิ่นมันจะเหม็นแบบคาวแข็งขาว
ใช่แล้วถามว่าต้องทำอะไรไหมไม่ต้องทำอะไรคุณผู้ชม
เพราะว่าปรากฏการณ์แบบนี้มันจะหายไปเองในแบบ สามสี่ วัน ครับ